อันนี้ที่จังหวัดลพบุรีมีพลเมืองดีเขาไปแจ้งว่ามีพระพาเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปีไปเปิดโรงแรม
เข้าโรงแรมกันไปสองต่อสอง ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเลยอะค่ะอืม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบนะคะเพราะว่าพลเมืองดีไปแจ้งว่าเนี่ยมีพระลูกวัดนะ
ในพื้นที่ตำบลทะเลชุบศรพาเด็กผู้หญิงอายุ สิบสาม เปิดห้องพักที่โรงแรมในอำเภอเมืองลพบุรีกลางเมืองเลย
ตำรวจสภ.ท่าหินก็ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ โรงแรมนี้ที่ชั้นสี่ห้องสี่สอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้แม่บ้านทำทีเป็นเคาะประตู เรียก ขอเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหน่อย ครับ
แม่บ้านก็รออยู่ยี่สิบนาทีกว่าๆมีเด็กผู้หญิงอายุสิบสามเนี่ยมาเปิดประตูให้เจ้าที่เข้าไปในห้องก็เจอเนี่ยค่ะพระนั่งอยู่แบบเนี้ย
พระบุญส่งอายุ สี่สิบหก ปีเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลทะเลชุบศรนั่งอยู่หน้าทีวีเห็นเจ้าหน้าที่หน้าซีดเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ บอก เนี่ยอ่าเออ
จากการตรวจค้นในห้องนะคะ มี เสื้ออยู่ในลิ้นชัก มีถุงยางอนามัยเปิดกล่องซุกซ่อนเอาไว้ใต้เตียง มีสมุดบันทึกของน้องผู้หญิงนะคะน้องผู้หญิงอายุแค่สิบสาม
เป็นสมุดบันทึกที่น้องเขาเขียนพรรณนาถึงความดีของพระ พูดถึงความรัก ความเอื้ออาทรที่พระมีต่อเธอ เนี่ยก็คือสมุดโน้ตของน้องเขาอะนะคะ อืม
น้องผู้หญิงเองก็มีลักษณะกระวนกระวายอยู่พอสมควรตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจากการสอบปากคำพระบุญส่งตอนแรกเนี่ยพระบุญส่งปฏิเสธ อ้างวกไปวนมาบอกว่าเอาข้าวกับขนมมาให้น้องผู้หญิงคนนี้กินเมื่อตอนเช้าเพราะสงสารที่น้องเนี่ยโดนพ่อดุพ่อด่าน้องเขาหนีพ่อออกมา สงสารก็เลยเอาข้าวเอาขนมมาให้เปิดห้องอืม
ให้อะไรแบบนี้ค่ะ ครับ จะหาห้องเช่าเนี่ยมันทะเลาะกับน้าไม่มีห้องอยู่ก็โทรมาหาผมผมก็บอกว่าตังค์ก็มีอยู่ประมาณสี่พันเนี่ย มึงก็ยังไงอะไม่มีห้องเช่าจะไปหาพ่อ พ่อก็ ไล่ออกจากห้อง ผมก็เลยให้มันมาอยู่นี่พ่อก็ทำข้าวไฟอยู่นะ เนี่ยแต่พระบุญส่งก็อ้างว่ารู้จักกับน้องผู้หญิงมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะ ทางบ้านมีปัญหาก็เลยช่วย อืม
อะไรแบบนี้อ้างอะค่ะแล้วก็บอกว่า พาน้องมาอยู่ที่โรงแรมนี้ตั้งแต่สามธันวาคม ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจปัสสาวะพระบุญส่งเพื่อตรวจหาสารเสพติด
แต่ไม่พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงนะคะก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรท่าหิน
ร้อยตำรวจเอกมาโนชช้างพงศ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ท่าหิน
ก็เลยบอกว่าพระบุญส่งพูดจาวนไปวนมาปฏิเสธตลอด
แต่สุดท้ายเนี่ยยอมรับ ว่าเคยมีเพศสัมพันธ์กับน้องผู้หญิงคนนี้มาก่อน ครับ
อืม ก็แน่นอนก็ต้องศึกอะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวพระบุญส่งไปศึกนะคะ
แล้วก็ต้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
ส่วนน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะเขาก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
น้องเองกับพระบุญส่งมาเปิดห้องพักตั้งแต่คืนวันที่ห้าธันวาคม
แล้วพระบุญส่งกลับไปวัดก่อนตอนเช้าไปวัดเสร็จกลับเข้ามาเอาอาหารมาให้
ได้ถูกพระบุญส่งพามาหลับนอน พระบุญส่งจ่ายเงินให้ด้วย
น้องผู้เสียหายเขาบอกแบบนี้อะ หลังสอบปากคำเนี่ย ครับ
ก็ต้องนำตัวน้องผู้หญิงผู้เสียหายแยกไปไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรี
ก็ต้องเยียวยานะคะระหว่างสอบสวนพระบุญส่งก็ต้องเยียวยาตัวน้องผู้หญิงด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าต้องสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงแรมนี้ด้วยค่ะ
ว่าโรงแรมแห่งนี้ให้พระเข้าไปเปิดห้องกับเด็กผู้หญิงได้ยังไง
อ่า ใช่ไหมทางโรงแรมก็ต้องชี้แจงด้วย
นี่ชาวบ้านเขาเห็นเขาเลยแจ้งเจ้าหน้าที่อะ ถูกเนี่ย
พลเมืองดีเขาเห็นไม่งั้นก็อะไม่รู้
ทางโรงแรมจริงเห็นอย่างนี้ต้องอาจต้องแจ้งก่อน

แล้วตรวจสอบพระบุญส่งเนี่ยเป็นอดีตพระแหละนะตอนนี้

พบว่ามีบัญชีธนาคารมีเงินเป็นหมื่น
มีเงินสดอยู่ในตัวอีกจำนวนหนึ่งด้วย นี่นะแม่ก็ถูกจับสึกเรียบร้อย นะครับค่ะ ใช่ค่ะ